วงล้อมหาชนมาครับ พร้อมแล้วหมุนเลย
มีพี่สุรีนะครับคุณเจริญนะฮะพี่สาวแล้วก็คุณออย
เอาใครดีกองเชียร์ คุณเจริญคุณเจริญ
รักคนดูครับ ก็เชื่อคนดูครับผมออยครับ อ่าคุณออยคุณออย
คุณออยครับแนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีค่ะ ชื่อออยค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ทำกับข้าวมาส่งให้นักกีฬาทีมชาตินะคะ
ออกหวานๆแต่ว่าก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับกีฬานะฮะ
ใช่ไหมมีลีดด้ง leader เอาพี่ป๋องมาช่วยไหมพี่ป๋องก็เก่งกีฬา
หรือจะเอาหมอเพื่อนหรือจะเอาพี่บอลแล้วแต่เลยนะฮะอืม พี่ป๋องครับขอเป็น
พี่ป๋องมาช่วย หน่อยไม่มีปัญหาครับน้อง โอ้ยทาง นู้น ค่ะทางนู้น แวะ แวะ แวะ ไอ้หนูบันไดทางนู้นลูก
ป๋องครับช่วยผมครับ อ๋อครับครับครับโอ้ดีครับ
แล้วแต่ต้าเอาที่สบายใจ สองก้อนครับ

วันนี้เราก็มีคำถามมาถามผู้ชมที่รายการนะคะว่า

แม่ครัวที่ถือฝาหม้อใส่เสื้อสีอะไรคะ

เพราะว่าเดาว่าน่าจะเป็นแม่สีก่อนนะ
สีแดงสีเหลืองสีเขียวเนี่ย
ถึงจะเป็นสามสีนี้ที่เป็นแม่สีเหรอฮะ อ่า อ่าตัด ไป ถ้าเป็นแม่สีก็สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียวไม่ น่าใช่ ใช่สีเขียวตัดครับ สีฟ้าสุด ตามาก เอาใจ
ต้าก่อนต้าชอบสีอะไร พี่ก็ชอบเหมือนสีแดง นะเพราะว่ามันน่าจะดูโดดเด่น ในความรู้สึกนะ คิดเหมือนกัน สีแดงครับ อ่า ครับผม ใช่ฮะ คิดเหมือนกันว่าเป็นสีแดงนะครับข้อนี้สองเหรียญนะฮะดีที่ลงไม่เยอะลงกลางๆนะครับใช่สีแดงหรือไม่ครับ คุณออย สีเหลืองฮัลโหลไทยถูกกันไหมเอ่ยคำตอบคือแม่ครัวคนที่ใส่
เสื้อสีแดงค่ะ กันเลย มาก เลยอะ เก่ง มากได้อีกสองเหรียญนะครับขอบคุณพี่ป๋องด้วยนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับครับว้าว ดวงดีจริงๆ เอาละยังไม่มีใครพลาดเลยนะครับเอาใจถุงแป้งนะฮะโอเคมา
ครับผม วงล้อมาครับวงล้อไปแล้วนะครับพร้อมแล้วหมุนเล
เป็น สี่ท่านนี้นะครับ มีคุณตันนะฮะ มี น้องจอยและน้องแคทมาด้วยกันนะครับ
แล้วก็คุณน้ำผึ้งอ่าแล้วก็พี่รินพี่ริน

เรียกคุณตันนะ แนะนำตัวเองหน่อยครับ ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อตาลครับ ชอบกินอาหารทะเล

เอาที่น้องสบายใจน้องอยากเลือกใครอย่างนี้ดีกว่า

เฮ้ยใกล้เจ๊งแล้ว

มีแค่ความช่วยแค่นั้นเองไม่ได้คิดอะไรเลย อ่า

เราแบบบริสุทธิ์ใจอะเนาะ อ่า ครับผม

เอาล่ะมาฟังคำถามดูว่าจะเกี่ยวกับอาหารทะเลหรือไม่ครับ
กั้งมีกี่ขาครับ กั้งมีกี่ขา
กั้งมีกี่ขา พี่บอล
มีไหมพี่บอลว่ามีไหม เออ มีผมว่ามีนะ

อ่าใช่ ฮะแปด มันมีอะไรออก อ่าพี่ป๋องบอกแปด
ไม่ชัวร์แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นแปด

คือไม่มีใครทราบนะฮะก็ลองเดากันดูนะฮะ

คุณหมอก็ว่าแปลกเนอะนี่แก๊งเขารวมกันเลยนะ
ใช่หรือไม่ครับข้อนี้สองเหรียญ
เฉลยครับมีหก

เราก็นึกว่าจะเหมือนปูเนอะนึกว่าจะ
เป็นแปดเนอะ อะไม่ใช่นะครับ
ขอบคุณคุณบอลนะครับคุณแป้งครับ

มันก็เหมือนไม่มีอะหนูก็คิดว่า มีแต่ครีบอะ เออ

พร้อมแล้วหมุนเลย

คุณแซคนะน้องแซคนะยังเด็กอยู่เลยนะ

นะครับ คุณเต๋าแล้วก็พี่วันดี
พี่วันดีครับผมแนะนำตัวหน่อยครับ

อยู่พาหุรัดขายผลไม้ขายผลไม้อยู่พาหุ

ดูดูก่อนมันมีนี่กิตติคุณ นี่นะ

พี่วันดีครับขอคำถามด้วยครับ
ผลไม้ในมือพี่เรียกว่าทองเต็งฝรั่งหรือระฆังทอง ชื่อภาษาอังกฤษเรียก
ว่าอะไร เกอร์รี่เบอร์รี่ตัดทิ้งเลย โกจิเบอร์รี่ ไม่ใช่ อ่า โกจิหนูว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เหลือสอง
แคนเบอรี่กับกูส เบอ รี่ กูส เบอร์ รี่

หนูว่าหนูเลือกชื่อแปลกสุดอะ

มีคนมา คุมมีคน มาคุม อ๋อเหรอ เดี๋ยวมันก็ต่อยเรา

เก่งมากเลยนะฮะเดาเก่งมากเลยรับไปอีกสามเหรียญสามคะแนน
เป็นห้าเหรียญห้าคะแนนแล้วนะครับนำแล้วนะครับตอนนี้
เอาล่ะมาที่น้องต้าของเราบ้างนะครับ
รอบนี้เป็นรอบที่สามแล้วนะฮะเราเล่นกันสี่รอบนะครับผม
พร้อมแล้ววงล้อมหาชนมาครับ

มีสี่ท่านนี้นะครับน้องอิงแล้วก็มี คุณโป๊ะ คุณกุ้งแล้วก็คุณจร

มาเลยนะครับเลือกคุณโป๊ะนะครับแนะนำตัวหน่อยครับคุณโป๊ะครับ
สวัสดีครับ ชื่อโปนะครับ วันหยุดเนี่ยก็ชอบไปถ่ายรูปนะครับ
ชอบถ่ายรูปในวันหยุดเอาใครดีครับ

คือน้องมันเห็นถึงความฉลาดของเราไง

ไอ้บงไอ้บอลไม่ต้องมาไอ้นี่มันรู้เรื่องอะไรที่ไหนล่ะ
ยืนอยู่แล้วไม่ต้องลงมายืนตรงนั้นเลย
อย่าให้เห็นลงมานะยืนตรงนั้นเลยนะ

น้อยสุดคือต้องลงสามเหรียญแล้วลงต่ำกว่าสามเหรียญไม่ได้แล้วครับ

ไปฟังคำถามจากคุณโป๊ะครับ

วันผู้สูงอายุของไทยที่เป็นวันหยุดเนี่ย

ถามว่าวันผู้สูงอายุของไทย

เหมาะแล้วที่เอาผู้สูงอายุมาช่วยนะฮะ

ผมเป็นคนที่อ่านทำการบ้าน

คุณฮะ คุณมาช่วยคนนี้ครับคุณครับคุณเอาละ

คุณช่วยคนดีครับอยู่ตรงนี้ครับยังไม่ไปครับ
วันไหนพี่ป๋องสิบสาม สิบสี่ สิบห้าแล้วก็ยี่สิบห้าธันวา

นั่นคือวันที่ สิบสามครับ

ตอบแล้วนะครับว่าวันที่ สิบสาม ข้อนี้ สาม เหรียญสามคะแนน
จะใช่วันที่ สิบสาม หรือไม่

และเฉลยนะครับ วันที่ สิบสาม เมษายนครับ

เพราะฉะนั้นนะฮะดีนะฮะที่กลับลำทันได้ไปสามเหรียญสามคะแนน

มาดูซิของถุงแป้งจะเจอใครบ้างนะครับ

พร้อมแล้วหมุนเลย Not.
มีนะฮะคู่แรกมาเป็นคู่

แล้วก็มีคุณต้นไม้นะฮะ

น้องอันและน้องซันแนะนำตัวหน่อยครับ

เพลงที่ชอบคือเพลงชายกลางค่ะ พี่สแตมป์ นะฮะ

เอาใครมาช่วยดีครับ เออเออเออเออแบบว่ามัน เลือกพี่ เลือกพี่

เพื่อนไม่เคยไม่มั่นใจ เออ ไปเลยเดี๋ยวเผื่อช่วยเดี๋ยวเผื่อช่วยถ้ารู้เดี๋ยวช่วยกันไป เอาไหมเอาไหม

เชิญครับ ช่วยน้องเดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวช่วยกัน สู้เขา เดินดี แตะ
ดีครับในข้อนี้ สามไปเลยลูก

หาทางบ้านไปเนี่ยฮะ
ไห้เหมือนบ้านโดนไฟไหม้ บ้าบอ
เอาใจช่วยเอาใจช่วยนะฮะ

คำถามในข้อนี้เกี่ยวกับอะไรครับผมเชิญครับ
เราอยากจะถามว่าชายกลางในบ้านทรายทอง เป็นลูกคนที่เท่าไหร่?

ชายกลางในบ้านทรายทองเป็นลูกคนที่เท่าไหร่

นะครับเป็นลูกคนที่สองนะฮะ

ครับ สอง สอง เฉลยนะคะ ชายการเป็นลูกคนที่สองค่ะ อีปั๊บ ครับ

มีหญิงเล็กอีกคนนึง

หญิงเล็กเป็นคนที่สาม อ่านะฮะมีโอกาส ใช่

มาที่น้องเอี๊ยมนะครับน้องเอี๊ยมของเรานะครับ
นำอยู่ทั้งหมดห้าคะแนนนะฮะ
จะเข้าไปลุ้นเงินแสนนะฮะ วงล้อ มหาชนมาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วยๆกัน

Not.
มีโอ้โหน่ารักไปเชียวนะครับน้องนุ้ยนะครับ
พี่แป๊กนะครับ คุณเล็กนะครับแล้วก็คุณนิว

เลือกคุณนุ้ยค่ะ อ่านุ้ยนะน้องนุ้ย

สวัสดีค่ะ ชื่อนุ้ยค่ะ นุ้ยชอบแมวค่ะ นุ้ยชอบแมว

ช่วยกัน เยี่ยมน้อง เฮ้ยระวังลื่น

คุณนี่มันสุดยอด

คำถามของนุ้ยคือกาฟิลเป็นแมวพันธุ์อะไร
ผมรู้จักแมวคือพันธุ์เดียวคือเปอร์เซีย

โตมากับวัดอะรู้จักแต่แมววัดอะ

ติด shorthair ไม่สองก็ สี่ ไม่รู้นี่ นะคิดว่า

ข้อนี้สามคะแนนนะครับ
ไปลุ้นกันนะครับใช่หรือไม่ครับ